ก็ถามถ่ายนะคะเรื่องที่พาพี่ณเดชน์เนี่ย
พาไปไหว้พระครั้งแรกที่พระแก้ววัดพระแก้วมรกฏ
เพราะว่าจริงแล้วคือนางก็ไม่มีเวลาว่างด้วย
ส่วนใหญ่ก็ไปแบบตามจังหวัดต่างนี่แหละค่ะ
เป็นครั้งแรก ใช่นะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีๆนะคะ กลับมาเป็นคู่รักสายบุญกันอีกแล้วใช่ไหม
รวมไปถึงละครกลิ่นกาสลองจะ on air ต่อ on air ต่อแรงเงานะคะ ซึ่งมาเร็วมาก
แรงเงาเนี่ยจะจบแล้วอังคารนี้ จริงๆกลิ่นการสลองไม่ได้มาเร็วหรอกแต่แรงเงาอะไปเร็ว
ประมาณนั้นนางบอกว่าหนักมากเรื่องนี้จำได้ไหมคะ
ที่ยาย่าเล่นแล้วก็แบบว่าไม่สบายบ่อยสองสามรอบเนี่ยแหละ
แล้วใครที่มาสปอยว่ายายาเล่นเป็นฝาแฝดสองตัว
เหมือนอีกเรื่องหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเล่นเป็นสี่ตัวเลย
ไปถามทั้งเรื่องละครแล้วก็เรื่องไหว้พระทำบุญกับคู่จิ้นคู่ขวัญนะคะ

ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะได้ออนเร็วขนาดนี้ค่ะ
ก็ เป็นละครที่พวกเราตั้งใจมากหนูเล่นประมาณสี่ตัว
ซึ่งเรื่องนี้แหละที่น้องยายาเป็นลมบ่อย
ไม่เคยเป็นลมค่ะไม่เคยเป็นลมค่ะแค่ป่วยใช่ค่ะ
ปิดท้ายกับทริปทำบุญค่ะก็เป็นไงไปทำบุญมา

ก็ วันนั้นเหมือนแบบน้องการน้องชายณเดชน์อยู่แล้วเขายังไม่เคยไปวัดพระแก้ว
ก็เลยวันนั้นทุกคนว่างเพราะทำบุญกันตอนเช้า
ก็เลยอะชวนกันไปก็ได้ ดีค่ะเหมือนก็ไม่เคยไปด้วยกันด้วยค่ะ